นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราได้ดูมาสักครู่แล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมเรื่องของการบริจาคเลือดนะครับ

ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราจะทราบอยู่แล้วสำหรับนิสิตนักศึกษาของทั้งสองสถาบันนะครับ
เรื่องของงานเทศกาลที่มีการเปิดตัวกันไปอย่างที่พี่ชี่เล่าให้ฟัง
ก็จะมีเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมต่างมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องของการเชียร์ของทั้งสองฝ่าย
ก็จะเป็นสีสันในสนามสุพัชราสัยอย่างแน่นอน
ทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันนะครับ
ทุกคนต้องการที่จะเรียกสปีริตในครั้งนี้

บรรดาศิษย์เก่าแล้วก็ ของทางจุฬานะครับ

ก็ร่วมกับทางธรรมศาสตร์
สองสถาบันเลยนะครับทำกิจกรรมรถโชว์โปรโมทการแข่งขันฟุตบอลประเพณี
ในครั้งนี้ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

โดยมีทีมเชียร์ลีดเดอร์ทั้งชายและก็หญิงของฝั่งเจ้าภาพจุฬาลงกร
มาร่วมสร้างสีสันในงานรวมถึงการออกบูธขายเสื้อ

กิจกรรมหลักนะครับมีการรับบริจาคเลือดในโครงการเลือดไม่แบ่งสี
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทั้งสองสถาบันทำต่อเนื่องมายาวนาน
และวัตถุประสงค์ก็คือการช่วยเพิ่มปริมาณเลือด
ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติของสภากาชาติไทย

ก็ใครสนใจก็สามารถไปร่วมบริจาคเลือดกันได้นะคะ

ส่วนการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบ

แข่งวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะคะที่สนามสุขพัชลาศัย
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมบรรยากาศกันตั้งแต่เริ่ม
คือตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาหรือว่าบ่ายสามนะคะ
แล้วก็ยาวไปจนถึงการแข่งขันเลย
จากนี้ก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยค่ะ